รู้จักคนนี้ไหมเขาบอกว่าเขาอะเคยเอากับแม่แล้ว อืมขนาดนั้นเลย
เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ตกใจมากที่สุดเขาพูดเลยค่ะว่าเขาเคยมีอะไรกับเอมมี่แล้ว
และเอมมี่เป็นลูกศิษย์เขามาแก้ผ้าให้เขาทำพิธี
ซึ่งหนูไม่เคยแก้ผ้าทำพิธีค่ะ ไม่เคยเลย ไม่เคยทำพิธีกับเขาด้วย ไม่เคยทำพิธีกับเขาด้วย
ไม่ได้รู้จักเขาเขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรหนูไม่รู้จัก
แล้วรูปที่มันออกมานี่คือที่เราถ่ายรูปกับเขาคือรูปตอนไหนอะไรยังไง คะ รูป
รูปที่เขาที่มันมีออกมาตอนนี้นะคะเป็นรูปที่ คือหนูก็ไม่รู้ว่าใครมาขอถ่ายรูปกับหนูบ้าง
ถ้าจำถ้าทุกคนจำได้ ทุกคนจะรู้ว่าเอมมี่เนี่ยไปงานพิธีไหว้ครู
ไม่ว่าจะเป็นแม่เทพวรมัน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุบิน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ค่ะ
ทุกที่ที่ไปเนี่ยเป็นสำนักแบบใหญ่คือเราไปร่วมงานไหว้ครู ทุกคนจะรู้ อืม
แต่ น้องเอมมี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยแล้วหนูปฏิเสธได้หรอคะ
หนูปฏิเสธไม่ได้ หนูเคยเคยจะเคยจะปฏิเสธ แต่คือคือตอนวันนั้นคือเหนื่อย
แค่วันนั้นเราก็มีความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดิเขาเขาอยากรอถ่ายรูปกับเรา
เราต้องให้เขาถ่ายแต่หนูไม่รู้ว่าการถ่ายรูปแบบเนี้ยมันเป็นดาบสองคม
ให้เขาเอารูปหนูเนี่ยไปทำอะไรที่มันไม่ดี การที่เอาไปทำไม่ดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาชื่อเสียงเอมี่ไปในการขายของออนไลน์ ขายเครื่องราง
ขายเสื้อผ้าขายอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารวยอะ เอาไปเลย ทำไปเลย
แต่ไม่ใช่เอารูปหนูไปล่อลวงคนมาเอาแบบนี้มันไม่ใช่
เห็นว่ามีผู้เสียหายถึงสองคนใช่ไหมคะ มีผู้เสียหายสองสาว
ตอนนี้ที่ไปเพิ่งไปออกรายการโหนกระแสมา หนูเพิ่งจะดูเมื่อกี้เพราะว่า
คุณสามีเขาเปิดให้ดูก็บอกว่าเออแล้วหนูมานั่งฟังทุกคำคำพูดอะ
เขาพูดถึงเราว่าเขาเคยมีอะไรกับเราแล้ว เรามานอนแก้ผ้าให้เขา
เอาทำพิธีหนูไม่รู้จักและหนูไม่เคยทำพิธีกับเขา
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำลายชีวิตหนู หนูกำลังยืนเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
ภาพทั้งหมดมันกำลังดีแล้วทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้
ทำร้ายกูทำไมอะ ถ้าผู้หญิงสองคนนั้นโดนข่มขืน
บาปตกที่หนูไหมคะ ใช่ไหม มันต้องตกที่หนูอะ
แต่โชคดีที่สองคนนั้นเขาแคปทุกอย่างไว้แล้วเขายังไม่โดน
แล้วถ้าเกิดว่าเขาโดนข่มขืนขึ้นมาจริงๆคนที่แย่ที่สุดคือเราไหม
เพราะว่ามันเป็นรูปเรา แต่หลาย ๆ คนนะคะไม่ว่าจะมาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ อืม
ที่เขามาทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีดารามาทำไง
มีดาราศรัทธาเยอะ มีดารามาทำจริง คนเขาก็เชื่อสิคะ
คนยิ่งคนแบบทำงานกลางคืนคนที่แบบกำลังแย่
เขาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะคนเขามันกำลังจิตตกอะเขาก็ต้องไป
แต่ถามว่ามีพิธีแบบนี้ไหมมีจริง แต่เราต้องดูว่าเราทำพิธีกับใคร
อาจารย์ไหนชื่ออะไรสำนักเขาอยู่ที่ไหน
ถ้าไอ้บ้านเท่ารูหนูแล้วไปเอาพระเศียรพญานาคเศียรพ่อแก่มาวาง
อย่าไปทำ แล้วหลังจากนี้จะแบบระวังในการถ่ายรูปคู่ไหม?
คุยกับคุณสามีเลยพ่อเอาไงดีหนูเหนื่อย บอกเขาเลยว่าหนูเหนื่อย
เหนื่อยที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำไมมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
ทำไมต้องเป็นคนอื่นทำลายเอมมี่ตลอดเลย มันเหนื่อย
ทีนี้เหมือนเวลาไปทำงานที่ไหนคนมันก็ต้องวิ่งมาขอถ่ายรูป
บางคนมากอดเอมมี่ก็ยังต้องทำใจเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเสร็จเขาก็ไป
แต่ตอนนี้มันคงต้องไม่ได้แล้วอะมันไม่ได้แล้วหนูจะถามเลยพี่เป็นใครคะ
พี่ทำงานอะไรคะพี่อยู่ที่ไหนคะต้องขออนุญาตถามแล้วเพราะว่าไม่ได้แล้วอะ
เพราะรูปเอมมี่มันไปทำลายชีวิตคนเยอะมากเลยเอมมี่ไม่เอาแล้วอะค่ะเหนื่อยมาก
ถ้าเมื่อไหร่ที่เอมมี่ไม่ออกมาพูดแล้วอ๋ออีนี่ยอมรับ
แปลว่ามึงรู้จักกันแล้วเนี่ยล่อลวงผู้หญิงไปข่มขืน ถูกต้องไหม
แต่พอเอมมี่ออกมาพูด คนก็จะแบบมันก็มีทั้งคนรักและคนเกลียด
แต่วันนี้หนูกำลังจะบอกทุกคนว่าหนูไม่รู้จักเขา
หนูไม่เคยทำพิธีกับเขาและหนูไม่ใช่ลูกศิษย์เขา
แล้วในส่วนของเอมมี่จะไปแจ้งความด้วยไหม อ่าไปค่ะ